คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่าย
ที่ทำให้คุณหมอเสียชีวิตจากการถูกรถชน

ทำให้สังคมของเราตื่นตัวแล้วก็จับจ้องกันมากขึ้น
ทางม้าลายตรงไหนที่มันควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ล่าสุดมีทางม้าลายแห่งหนึ่งคุณผู้ชม

แต่มันมีโต๊ะกาแฟไปตั้งเอาไว้

อันนี้เป็นพรมแล้วก็ให้โต๊ะกาแฟมาวางขายของหรือเปล่า
มันกลายเป็นถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า
คือหน้าโรงพยาบาลที่อุดรอุบลนะฮะอุบล
ว่าใช้ผิดหรือเปล่าคุณ

โอ้คนเขาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลวิภาควิจารณ์กันแบบระงมทีเดียวคุณผู้ชม
นะฮะแน่นอนนะครับมันก็ไม่เหมาะสมแหละโต๊ะกาแฟไปตั้งอยู่ตรงนี้
ให้ลูกค้านั่งกินกาแฟบนทางมาลายซึ่งเป็นทางแบบสีแดงเด่นชัดขนาดนี้
ไม่เห็นก็ต้องเห็นแหละนะฮะนี่คือทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ
ประสงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่งจะทำใหม่เอี่ยมอ่องเลยทาสีแบบนี้ครับ
แต่ทำไมล่ะถึงเป็นแบบนี้ล่ะทำไมถึงเอาโต๊ะไปตั้งแบบนี้ล่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณจีมรศักดิ์สินธรรมพาณิชย์เป็นผู้โพสต์ ครับ
แล้วก็เพจต่างไปแชร์แชร์แชร์แชร์ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นก็เยอะแยะมากมาย
นะฮะว่าเฮ้ยทำไมต้องทำให้เดือดร้อนแบบนี้ทำไมเห็นแก่ตัวจังอันนี้อันนี้เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะ
ผมยังไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปถามชาวบ้านตรงนั้น
เขาบอกว่าโอ๊ยร้านค้าเขาก็ตั้งกันมานานแล้วก่อนที่จะมีการปรับปรุงทาสีไฟทาสีทางม้าลายซะอีก
ปกติเนี่ยช่วงเช้าก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นหอบโต๊ะอะไรข้าวของไปขายให้กับญาติผู้ป่วย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล นะฮะทางเทศบาลนครอุบลราชธานีเขาผ่อนผันให้ขายได้ตั้งแต่เช้ามืด
เก็บร้านไม่เกินเก้าโมงเขาทำแบบนี้กันมานานนะแต่ไม่ให้ตั้งร้านทับทางม้าลาย
ส่วนภาพที่ปรากฏเนี่ยเชื่อว่าแม่ค้าเนี่ยอาจจะไม่ชินกับการทาสีทางมาลัยใหม่
ก็เลยไปตั้งร้านเลยลำเข้าไปในทางม้าลายเพราะว่าทางม้าลายเดิมเนี่ยคุณผู้ชมนึกสภาพเดิม
ทางม้าลายเดิมมันไม่ได้ใหญ่กว้างและเป็นสีแดงอะไรขนาดนี้ก็เป็นทางม้าลายปกติ
แต่พอทาสีใหม่เหมือนกับว่าแม่ค้าไม่คุ้นชินไอ้ตรงจุดที่เคยตั้งมันอาจจะไม่ได้ถูกทาสี
เป็นทางม้าลายมาก่อนก็เลยไปตั้งตรงนั้นแต่พอทาสีใหม่ก็ยังคงตั้งที่เดิม
ก็เลยปรากฏเป็นภาพนี้ขึ้นมาแต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าการไปตั้งแบบนี้มันผิดแล้ว
กฎจราจรแล้วทำไม่ได้ก็ต้องเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาท
สำหรับร้านที่เอาโต๊ะไปตั้งแล้วกำชับว่าต้องเว้นระยะอย่าทำแบบนี้อีก
และล่าสุดก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปทำความเข้าใจกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า

แล้วก็ห้ามมาตั้งโต๊ะกีดขวางทางมาลายเป็นอันขาดนะฮะ
อ้าวก็ต้องทำความเข้าใจกันทั้งคนขับรถคุณต้องจอดให้คนข้าม
พ่อค้าแม่ค้าคุณก็ต้องเว้นที่ทางมาลายให้คนเขาข้ามอย่าไปตั้งโต๊ะทับแบบนี้อีกนะ
ใช่แต่ว่าจากกรณีของคุณหมอกระต่ายนะ
ทำให้เรามารณรงค์เรื่องความปลอดภัยของการใช้ทางม้าลายนะ
หน่วยงานเขาก็เร่งปรับปรุงทางม้าลายแบบนี้นะฮะ